ท่านเป็นอย่างไรกันบ้างทักทายพูดคุยกันหน่อย
ค่ะจะถามว่าถูกหวยไหมใช่ไหมคะเพราะเราถามกันทุกครั้งเลย
วันนี้สองพฤษภาคมนะฮะก็มาดูข่าวเศรษฐกิจเริ่มต้นกันเลยก็แล้วกัน
ใช่ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ก็ทำให้คนส่วนใหญ่ค่อนข้างผิดหวังกับตัวเลขที่ออกมา
ใช่ค่ะคนถูกกินมักจะเยอะกว่าคนถูกหวยค่ะ
ไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้
ไอ้เลขที่เราบอกไปใบ้ไปมัน
โอ้โหแล้วงวดนี้นะคุณเขียนมาสอน
เลขเด่นเลขดังเนี่ยต้องบอกว่าไม่มาเลย
ไม่มาเลยฮะงวดนี้นะฮะ
ก็รองวดหน้า
นี่ครับวันนี้ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ท่านชมถึงบ้านนะครับ
การออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้า

เลขท้ายสองตัวก็สองห้านะครับ
ตัวนี่มีแค่สองตัวจริงนะฮะ

ส่วนเลขหน้าสามตัวนะครับ

เลขท้ายสามตัวก็มีหกเก้าเก้ากับ

แม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่ถูกกัน
แต่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้

ใช่ค่ะต้องแสดงความยินดีด้วยค่ะ
แล้วเราก็อยากจะทำความรู้จักเขาขึ้นมาเลยทีเดียว

เขารู้จักคุณหรือเปล่าคุณรู้จักเขาอะ
เดี๋ยวไปดูนะฮะมีหลายที่หลายจังหวัดนะครับทุกผู้ชมครับ

งวดนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าคนนี้คือคนที่ถูกเยอะสุดนะ
ณขณะนี้เท่าที่ได้ยินข่าวนะ
คุณพี่คนนี้ครับนางนัทยาไกรนอกอายุสามสิบเจ็ดปี
อยู่ที่ ตำบลเมืองโดนอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
เป็นพนักงานจัดเก็บรายได้ชำนาญงานของอบตเมืองโดน
ถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบสามสิบล้าน

นี่วันนี้ก็ไม่ต้องไปไหนเลยฮะไปนู่นเลยสพประทาย

ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อย
ซึ่งคุณพี่นัทยาบอกว่าเลขที่ถูกเนี่ยคือตามเลขท้ายสามตัวอยู่นะ
ประจำทุกงวดเลยเพราะว่าเป็นทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ขี่ไปทำงานทุกวัน
งวดนี้ซื้อมาสิบสามสิบสี่ใบนะ
แต่ปรากฏว่าไอ้เลขท้ายสามตัวสามสองสี่เนี่ยมันถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบ
ก็ไม่เคยคิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งขนาดนี้นะครับ
ซื้อมาจากหน้าทกศอำเภอประทาย
ซึ่งได้สั่งกับแม่ค้าลอตเตอรี่ให้เก็บเลขท้ายสามตัวที่เธอชอบเนี่ยไว้ทุกงวด

งวดที่แล้วถูกแต่เลขท้ายสามตัวถูกไปแปดหมื่นกว่าบาท
เราก็ว่าเยอะแล้วเนอะเราก็ดีใจมากแล้วถ้าถูกแปด
หมื่นอะ ค่ะ งวดที่แล้วคือสิบห้าวันที่แล้ว
ยังใช้ไม่หมดเลย นี่มาถูกอีกสามสิบล้าน อันดับแรกจะเอาเงินไปทำบุญก่อน
แล้วก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสองคนที่เหลือก็เอาไปใช้หนี้
เลี้ยงดูพ่อแม่ต่อไป แล้วก็อาจจะแบ่งให้น้องภาคภูมิสักส่วนหนึ่ง
เขาไปเป็นพี่คุณตั้งแต่เมื่อไหร่ แหมเอาชนะ
ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
คนนี้รับไปหกล้านบาทนะคะ นางสาวพิษสมัยวังคีรีอายุสามสิบสี่ค่ะ ครับ
อยู่ที่บ้านปากแดงตำบลวังยาวอำเภอด่านซ้าย
พอถูกรางวัลปุ๊บก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
เรียบร้อยเป็นหลักฐานเรียบร้อยชัดเจน
นางสาวพิสมัยบอกว่ายี่สิบเมษายนที่ผ่านมา
ทำธุระที่ตัวอำเภอด่านซ้ายก็อยู่ห่างจากบ้านไปห้าสิบกิโลนะ
แล้วไปเดินผ่านตลาดเช้าแม่ค้าเขาตั้งแผงขายลอตเตอรี่พอดี
เดินไปถามเลขสองสี่ปรากฏว่าสองสี่เหลืออยู่ใบเดียว

เนี่ยค่ะก็หยิบมาดูถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจจนพูดไม่ออกนะคะ
มือไม้สั่นไปหมดญาติญาติก็มาแสดงความยินดีกันเต็มบ้านเลยค่ะ
เงินหกล้านจะเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกนะคะ
จ่ายหนี้สินนะคะเก็บไว้ใช้บั้นปลายชีวิตนะคะ
ตอนนี้เพิ่งสามสิบสี่เองเขาจะเก็บไว้ใช้บ้านปลายชีวิต
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะเข้ากรุงเทพมาขึ้นเงินค่ะ
พรุ่งนี้เลยนะฮะถ้าไม่มีรถไปก็โทรบอกผมก็ได้นะครับ
คุณพิสมัยเดี๋ยวผมบริการไปให้ฮะ
ได้เนอะ เดี๋ยวเขาโทรจริงต้องไปนะ
ที่ระยองที่ระยองมีผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งสองคนเลยนะครับ
คนละหนึ่งใบวันนี้ไปที่สพมับตะพุธทั้งคู่เลยนะครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะในท้องที่ของตำบลมับตะพุทธนะฮะ
คนนี้คือนายอุดมพรประสาททองอายุยี่สิบห้าปีเท่านั้นเอง
ถูกหนึ่งใบนะครับหกล้านบาทนะฮะ
ก็ทำงานมาสักปีเสร็จพื้นเพลเนี่ยเป็นคนสุรินนะครับ
ก็พักอยู่ห้องเช่าอยู่กับลูกชายหนึ่งคน
เลขที่ได้มาก็คือปกติตัวเองชอบเลขสองสามกับสองสี่
ก็คอยคอยหาซื้ออยู่นี่แหละเช้าวันนี้เองเช้าวันนี้เลย
หวยจะออกเนี่ยมีพ่อค้าคนหนึ่งเป็นชายวัยกลางคน
ขี่จักรยานสองล้อมาจอดที่หน้าห้องเอาลอตเตอรี่ให้ดู
ทีนี้เห็นเลขสองสี่อยู่ใบหนึ่งไงค่ะก็เลยซื้ออ่า
ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง เดี๋ยวจะเอาเงินไปทำบุญเก้าวัดที่บ้านเกิดที่สุรินทร์
ที่เหลือก็เก็บไว้ใช้จ่ายเป็นค่าเล่าเรียนให้กับลูก
ดีมากนะอย่างนี้วางแผนดีนะที่ได้มานะครับ
อีกคนนึงครับที่จังหวัดระยองนะฮะก็คือ
นายทรงสินคำภูแสนอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ
แต่ว่าเขาเป็นชาวสกลนครสพมัตพุธเหมือนกัน
สงสัยรางวัลที่หนึ่งใบเยอะงวดนี้นะก็ถูกหนึ่งใบนะครับ
ล้านบาทซึ่งคุณพี่ทรงสิน
บอกว่าปัจจุบันพักอยู่ห้องเช่าแถวซอยประปาสองในตะบนมาพตะพุธ
มีลูกสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งก็โตทำงานหมดแล้ว
เลขที่ได้มาก็มาจากเลขท้ายรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่ฮะ
เลขทะเบียนรถเนี่ยสามสองสี่อยู่แล้วก็เลยหาซื้อเลขท้ายสามสอง
แล้วจักรยานยนต์คันนี้นะของพี่ทรงสินนะคุณ
เขียนมาสอนค่ะเมื่อเช้าอะ ขี่ไปทำงานถูกตำรวจ
ดูสิคนจะถูกอะนึกออกป่ะ
ซื้อสองใบแต่ว่ามันไม่เหมือนกันไง
เหมือนแค่เลขท้ายสามสองสี่ถูกรางวัลที่หนึ่งใบหนึ่งครับ
มีดวงถูกรางวัลนี่เลขที่ได้นี่ได้มาจากไหนครับ
ได้จากไอ้ทะเบียนท้ายรถรถโดนจับ
เป็นรถอะไรฮะ รถ เวฟ
เป็นเลขสามสองสี่หรือ สามสองสี่เลขท้ายครับ

ไฟแดงมาตะพุธเมื่อวันแรงงาน

แล้ววันนี้มีใครนำลอตเตอรี่มาขายให้ครับ
มีผู้หญิงอายุกลางคน

มีสองใบแต่ผมหยิบมาใบหนึ่งเหลือไว้ใบหนึ่ง

ทำงานอยู่เคซีหกโรงกัน
แล้วเงินที่ได้นี่จะเอาไปทำอะไรครับ
ตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดนะผมก็ยังจะทำงานต่ออยู่นะเนี่ย
ยังทำงานต่อแต่เงินนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมครับ

ทำงานสองคนเหลือคนหนึ่ง

ต้องขอบคุณคุณตำรวจที่จับคุณพี่เขา

แสดงว่ามีคนถูกอีกคนนึง
หรือว่าแม่ค้าเก็บเอาไว้สุดท้าย

อยากรู้อีกค่ะว่ามีใครถูกอีกบ้างนะคะ

ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบสองล้านค่ะ
เขาโพสต์บอกว่ารอบนี้ของอาแสงเย่

เขียนชื่อไม่ได้มือสั่น

ที่อำเภอคลองศาลคลองลานขออภัยจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ

นี่สิบสองล้านนะคะ

จารุวัฒน์เชี่ยวอารามนี่เขาถูกมางวดนี้เป็นงวดที่สามติดต่อกัน
แต่ว่าถูกเลขท้ายสามตัวนะอ่าเนี่ยเขาไปซื้อมานะฮะ
อ่าเลขท้ายสามตัวงวดนี้ที่โดมถูกนะครับเป็นสามตัวท้ายสามเก้าเก้า
ถูกแปดใบสามหมื่นสองเจ้าตัวก็โพสต์รูปลอตเตอรี่แล้วก็บอกว่า
อย่าแปลกใจถ้าเดี๋ยวนี้เรียกพี่จะเฉยชาเรียกป่าถึงจะยอมหัน
ถูกสามงวดซ้อนอะโดมอะนี่แม่ ตั้งแต่บวชแล้วศึกมาเนี่ย
โชคดีตลอดเลยโดมป๊าโดมค่ะเดี๋ยวพี่อุ๋ยไปหา
ของงวดที่สี่ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ถูกบ่อยเหลือเกิน
เลขสองสี่จริงจริงดิฉันก็ชอบเลขมงคลสองสี่อะ
แต่ไม่เคยซื้อ ไม่ทันแล้ว มาคิดอะไรตอนนี้